ติดตามข่าวสารในชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์กันต่อ
มาดูเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติกันหน่อย
อุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชร
ก็จัดกิจกรรมขึ้นมานะคะในโครงการ
ส่งสัตว์ป่าคืนวนาเพื่อป่าสมบูรณ์นั่นเองค่ะ
งานนี้ปล่อยสัตว์ป่าหกชนิดรวมกว่าร้อยตัว
เป็นการเพิ่มประชากรสัตว์ป่าให้มีความสมบูรณ์ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์
มีแมวดาวสิบตัวค่ะและยังมีสัตว์ป่าอีกห้าชนิด
ก็คือเนื้อทรายเลียงผานกยูงไก่ฟ้าหลังเทาแข้งเทา
รวมถึงไก่ป่าตุ้มหูแดงด้วยนี่ยกตัวอย่างให้ฟังกัน
รวมแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำไปปล่อยในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่วงบริเวณขุนน้ำเย็น
อำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรเมื่อวานนี้นี่เอง
กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งสัตว์ป่าคืนวนา
เพื่อป่าสมบูรณ์ค่ะโดยตั้งเป้าฟื้นฟูและเพิ่มจำนวนประชากรสัตว์ป่าให้มีความสมดุลในพื้นที่ป่าอนุรักษ์
แล้วก็หวังให้เป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุกรรมสัตว์ป่าเพิ่มห่วงโซ่อาหาร
เป็นการเติมเต็มระบบนิเวศในธรรมชาติให้มีความหลากหลายด้วยค่ะ
ก็เป็นการคืนสัตว์ป่าเข้าสู่ อุทยานธรรมชาติ ก็เป็นการ สร้างระบบนิเวศของธรรมชาติให้สมบูรณ์ขึ้น
นะครับนอกจากการปลูกป่า ปลูกต้นไม้เพิ่มเติม ในในพื้นที่ธรรมชาตินี้อยู่แล้ว
นะครับ ก็จะทำให้ ป่าไม้เนี่ยสมบูรณ์ขึ้น อุทยานแห่งชาติแม่วงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของ
ผืนป่าตะวันตกที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ มีการใช้ระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพในการป้องกันคุ้มครองพื้นที่อย่างเข้มข้นค่ะ
ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดูแลสัตว์ป่าที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตและสืบเผ่าพันธุ์ต่อไปได้นะคะ
สำหรับโครงการส่งสัตว์ป่าคืนวนาเพื่อป่าสมบูรณ์นี่เป็นแผนงานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่จะจัดกิจกรรมส่งสัตว์ป่าคืนสู่พื้นที่ป่าอนุรักษ์ในสี่ภูมิภาคทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้และภาคกลางค่ะ